สาวไทยก็สู้เต็มที่นะครับพ่ายไปหนึ่งต่อสามเซต
ออนอุมาทำแต้มสูงสุด ยี่สิบสี่ คะแนนทีมไทยจบอันดับสุดท้ายในการแข่งขันปีนี้นะครับ
แต่ว่าไม่มีการตกชั้นก็แข่งสิบห้าชนะสองแพ้สิบสามนะครับ
เป็นทีมเฉพาะกิจนะครับรวมตัวกันหลังจากที่ชุดหลักเนี่ยติดโควิดกัน
แล้วก็เป็นเกมนัดสุดท้ายกับการอำลาการเล่นด้วยกันในทีมชาติไทยของหกเซียนครับ
นุสราต้อมคำอำพรย่าผามริกากันทองออนุมาสิทธิรักษ์
วิลาวันอภิญญาพงศ์แล้วก็ปลื้มจิตถินขาวหลังจบเกมฝ่ายจัดก็เปิดเพลงครับ
จะได้ไม่ลืมกันของพี่เบิร์ตทงชัยแมคอินไตทำให้ต่อมน้ำตาแตกกันทั้งสนามเลยนะครับ
ซึ่ง กิฟต์วิลาวันก็เป็นตัวแทนบอกความรู้สึกว่าจริงเนี่ยมีอีกหนึ่งคน
เพราะว่าทั้งแก๊งเนี่ยคือเจ็ดเซียนก็คือวันนาบัวแก้วที่เป็นรุ่นพี่นะครับ
ก็เลิกเล่นไปแล้วร่วมเส้นทางด้วยกันมาทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมาเล่นร่วมกันอีกแล้ว
หรือบางคนอาจจะยังเล่นตลอดเวลา ยี่สิบ ปีเนี่ยอยู่ด้วยกันมาก็เกินกว่าคำว่าครอบครัว
แล้วก็ฝากนะครับสิ่งที่ต้องการให้รุ่นน้องสารต่อคือการสร้างทีมขึ้นมาใหม่
แล้วก็อยากให้เป็นทีมที่ทุกคนช่วยกันเอาชนะและจะมีวันนี้เหมือนกับที่รุ่นพี่ทำได้ครับ
ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะที่ เราเราไม่ได้ทำผลงานดีที่สุดแน่นอน คือเรา
ทำเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ มันมันมันมันไม่ได้ดีที่สุด
แต่ทุกคนเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดไม่ว่า
เราจะ
แฟนคลับบอลเล่ก็คงใจหายแต่จริงๆแล้วนะครับทุกคนก็ยังคงเล่นกันอย่างต่อเนื่อง
อาจจะอยู่ในสโมสรก็ได้แล้วก็อาจจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยยกระดับวอลเลย์บอลเหมือนที่เป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะครับทั้งสอง